เคยเจอไหมคะค้างข่าวค้างข่าวแปลกแบบนี้ค่ะ
นี่หวั่นใจชำรุด

ค้างคาวแล้วค้างคาวที่เห็นอยู่เนี่ยมันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นสีส้ม
มีทั้งหมดสามตัวค่ะน้องใบตองคุณชนะ
ตัวเล็กแต่ละตัวน้ำหนักประมาณสักสิบกรัมได้นะ
ปกติมันจะดำดำนะ เออดำปิดเลยสีค้างคาวอะ ปิดเลย
ใช่แล้วนี่คือดูสิยังเป็นตัวเล็กตัวอ่อนปีกยังบางอยู่เลยค่ะ
เขาก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ในกรงนกที่อยู่ในบ้านพักเล็กที่ สามสิบห้าทับหนึ่งหมู่หกตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เจ้าของบ้านคือคุณศักดาใจดีค่ะ ใจดี จริง บอกว่า จับเจ้าค้างคาวมา ได้ ช่วง เช้าของ วันเสาร์เวลา ประมาณสักตี ห้า ตอน นั้น นะกำลังไปตัดมะระในสวนต้อง คำดู ก่อนเห็นไหมครับว่าลูกเล็กลูกใหญ่ลูกใหญ่ เราถึง ตัดนะครับ พอดีไปเจอก็เดินอยู่ใน ซอย ลูกเล็กๆ ผมก็ เลยเออเอา ตัวอะไร ครับ
แล้วก็ไปเจอว่ามีค้างคาวสามตัวมันซ่อนตัวอยู่ในถุงกระดาษที่เอาไว้หุ้มผลมะระ

ก็เลยนำกลับมันมาที่บ้านแล้วก็มามามาเรียกเพื่อนบ้านมาดู

ว่าเอ๊ะค้างคาวที่เห็นเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ไหนมันแปลกสีแบบนี้ถามใครก็ไม่มีใครรู้
ก็เลยนำเจ้าค้างคาวทั้งสามตัวมาเลี้ยงไว้ในกรงนกก่อนนะคะ
โดยเมื่อสองปีก่อนเนี่ยนะเขาเคยพบค้างคาวแบบนี้มาแล้วแต่เจอแค่ตัวนึงก็อะปล่อยมันไปเพราะว่ากลัวมันจะตาย
แต่คราวนี้เจออีกแล้วอะแล้วเจอถึงสามตัวก็เลยเชื่อว่าค้างคาวนี้น่าจะมาให้โชคแล้วล่ะ
ทีนี้น้องชายของภรรยาเนี่ยมาเจอค้างคาวเข้าก็เลยไปหาข้อมูลในอินเตอร์เน็ต
ค้นไปค้นมาเลยทราบว่านี่คือค้างคาวยอดกล้วยปีกผีเสื้อ
ค้างคาวยอดกล้วยปีกผีเสื้อค่ะ เป็นสัตว์ป่าใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วนะคะ ดูดูดิ ดูปีกมัน
วัดให้ดูเลยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้มันใกล้ศูนย์พันธุ
ก็เลยต้องติดต่อไปที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าราชบุรี

เออเดี๋ยวสักพักนึงถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวพาอันนี้อะไร
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันโอ้โห
อย่างที่บอกไงเขาเชื่อว่ามันมาสามตัวแบบนี้น่าจะมาให้โชค
ก็เลยนำนำอะไรที่เกี่ยวข้องกับค้างคาวเนี่ยไปเสี่ยงโชค

ใช้แอปเป๋าตังค์ในการซื้อ
ไปอุดหนุนทางรัฐบาล แปดสิบบาททุกใบนะคะ
แต่ตอนนี้มันมันทำไม มันหมด
มันหมดแล้วเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคนนิยมกันมาก
เออแล้วเดี๋ยววันที่สิบหกกรกฎาคมนี้
ลองดูนะว่าจะโชคดีหรือเปล่า
ส่วนเลขที่เขาซื้ออะไรนั้นก็ไม่อาจบอกได้
ที่ไหนได้อีก หมดแล้วใช่ไหมล่ะ หมดแล้ว
ก็ซื้อตามแผงไงที่เราคุยกันไปค่ะ